มาพูดเรื่องมูเตลูกันบ้างดีกว่า
สมัยนี้คุณผู้ชมเรื่องมูไม่เข้าใครออกใคร
เหมือนอย่างนางเอกคนสวยน้องฮายชุติมาของเรา
บอกเลยว่าเป็นสายมูตัวแม่
นี่คุณผู้ชมเชื่อไหมไม่ได้มูแค่ในบ้านเรานะ
ล่าสุดชีไปมูที่ฮ่องกงเลยจ้าคุณผู้ชมค่ะ
คือต้องบอกว่ายุคนี้เนี่ยนะใครมูคนนั้นปัง
เรื่องของมูเตลูเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เสริม
พลังใจให้กำลังใจแล้วกันนะ
นี้สมัยนี้มองไปทางไหนก็เจอแต่สายมูเต็มไปหมด

นี่เธอคนนี้ออกตัวแรงมากนะ
บอกว่าไงรู้ไหมหนูเนี่ยสายมูตัวจริงนะคะพี่
ไม่ใช่แค่เชื่อแต่เรียกว่างมงายเลยดีกว่า
เออคุณผู้ชมอะไรที่ทำดีอะไรที่ทำแล้วสบายใจ
สาวหายไปหมดทุกที่
ไม่รู้ว่าการไปมูแต่ละครั้งเนี่ยส่งผลให้น้องปัง
จนทำให้ได้มาขึ้นแท่นเป็นนางเอกครั้งแรก
กับละครทางไทยรัฐทีวีของเราหรือเปล่านะ
ล่าสุดฮายบอกผ่านพี่ออนผู้สื่อข่าวบันเทิงไทยรัฐนะคะว่า
หนูเนี่ยเพิ่งจะบินไปมูที่ฮ่องกงมา
หลังจากที่เธอเนี่ยขอพรเรื่องงานสำเร็จ
ซึ่งสิ่งที่ขอก็คือขอให้ได้ละครค่ะ
แล้วคุณผู้ชมเชื่อไหมมีละครติดต่อไฮมาจริง ค่ะ
ทริปนี้ก็เลยเป็นทริปที่ตั้งใจไปแก้บนรวมไปถึงขอพร
แต่ครั้งนี้เธอขอเรื่องอะไรไปฟังเสียงกันดูค่ะ
นอกจากในไทยเนี่ยอย่างที่เราบอกว่าไปฮ่องกงใช่ไหมคะ

ก็คือไปมาสามวัดนะคะเดี๋ยว

ก่อนหน้านี้เรามีโอกาสไปมาแล้วสองครั้งค่ะ

ขอให้มีงานละครเข้ามาแบบต่อเนื่อง
แล้วขอให้แบบมีเงินมีอะไรอย่างนี้ค่ะ

ครั้งนี้เราก็เลยถือโอกาสไปขอบคุณ
ขอบคุณไม่พอเราก็ไปขอใหม่

ปลายปีก็จะไปอีกนะคะอะไรอย่างนี้
ทำไมครั้งในการไปขอพรของเรามันถึงสำเร็จ

ก็จะมีสิ่งที่ตัวเองเนี่ยศรัทธาอยู่แล้ว
เช่นเราก็จะมีองค์พญาคุดด้วย
หรือว่าบางคนอาจจะเป็นพระพิคเนตอะไรอย่างนี้
พอเราศรัทธาปุ๊บพอเราได้อะไรอย่างนี้
เราก็จะถูกเหมือนแบบเชื่อในใจอะไรอย่างนี้

ชอบมากตอนนั้นไปขอเรื่องหัวใจ
อยากจะมีแฟนแล้วได้เลย
ใช่ โทษนะคะสามีคุณแบงค์ทุกวันนี้เหรอ

เขาบอกว่าให้กังหันพัดเอาสิ่งดีเข้ามา
แล้วก็พัดเข้ามาจริงค่ะคุณผู้ชม พี่แจ๊คไปขออะไรขอแฟน

มันจะเป็นกังหันที่แบบว่าพัดเอาสิ่งไม่ดีออกไปคุณผู้ชม

ก็คือตอนนั้นก็คือมันมีเรื่องไม่สบายใจอย่างหนึ่ง

พัดสิ่งไม่ดีออกไปจากชีวิต

ผู้ชายคนเก่าที่ไม่ดีก็ออกไปเลยเชอรี่
ไปทางนู้นเลย ไม่ต้องมาทางนี้สิไปตรงนู้น

ไม่เป็นไรค่ะอยู่ได้เพราะว่าเรามีคานบุญแล้วก็คานตัวเลขค่ะ
แล้วแต่ความเชื่อคุณผู้ชมแล้วกันนะคะ